เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุการณ์เพื่อนฆ่าเพื่อนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
คนก่อเหตุกับคนตายเป็นรปภและทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนรักกันนะคะ
แต่ที่ผ่านมาทั้งสองคนนี้ไม่ค่อยลงรอยกันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด
และท้ายที่สุดรปภหนึ่งคนตัดสินใจใช้ท่อนเหล็กฟาดเพื่อนก่อน
แต่เจอเพื่อนเนี่ยใช้มีดจ้วงแทงสวนจนตัวเองตายสลดนะคะ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์สองรบพอก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
สวมหมวกกันน็อกสีน้ำเงินเสียหลักล้มลง
ถูกคู่กรณีเข้าไปใช้มีดจ้วงแทงเข้าลำตัวและเตะซ้ำจนล้มสุด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าตำรวจภูทรเมืองนครปฐมเข้าไปตรวจสอบ
ซอยข้างโชว์รูมรถยนต์ริมถนนเพชรเกษมตำบลพระประโทน
อำเภอเมืองนครปฐมพบกองเลือดกองใหญ่
ภายในป้อมยามมีรอยเลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว
คนถูกแทงคือนายวนิษฐ์ขวัญภูลอายุเจ็ดสิบห้าปี
คมมีดเข้าที่ท้องและขาจนเสียชีวิต
คนก่อเหตุคือนายชาญชัยเต็งสุจริตอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนมรปภด้วยกัน
หลังก่อเหตุภรรยาก็พาเข้ามอบตัวพร้อมกับอาวุธมีดทูตมรณะ
ชาญชัยให้การบอกว่ามีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดปลอกผลไม้ที่อยู่ในป้อมยาม
ก่อนฆ่ากันทะเลาะกันกับนายวนิษฐ์เพราะชอบมาหาเรื่องบ่อยครั้ง
ตอนนั้นทะเลาะกันเรื่องห้องน้ำสกปรก
ตนโดนเหล็กตีก่อนจึงแทงสวนด้วยมีดกะไม่เอาถึงตายแต่พลั้งมือทำไปเพื่อป้องกันตัว
แล้วหลังเกิดเหตุคุณลุงขี่รถไปไหนมาคุณลุง ผมไปบ้านครับไปเอายาพ่นยาอะไรเพราะผมเป็นโรคหอบ โรคประจำตัว เออแล้วทำไม ทำไมตัดสินใจมามอบตัวล่ะคะคุณลุง

รอยผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนเกิดเหตุเป็นช่วงเปลี่ยนกับเวลาทำงาน
ผู้ตายออกเวรกลางคืนส่วนผู้ก่อเหตุมารับเวรต่อจึงเกิดปากเสียงกัน
คู่นี้ทะเลาะกันบ่อยครั้งเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
ตอนเกิดเรื่องไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม
ทำได้แต่ตะโกนอย่าศึกแต่ก็ไม่เป็นผล
ทะเลาะกันเสียงดังแล้วก็ลุงคนนั้นเขาก็จะจะแทงลุงมณิษฐ์

แล้วพอเสร็จแล้วลุงมณิษฐ์เขาก็นึกได้ว่า
มีเหล็กอยู่ในป้อมยามเหล็กหรือไม้หนูไม่แน่ใจ
เขาก็เอาเขาก็เข้าไปป้อมยามแล้วก็ไปเอาเหล็กมาสู้กัน
แต่ถามว่าลุงเนี่ยเขาสู้เพื่อป้องกันตัวเขา
ตำรวจแจ้งข้อหาชาญชัยฆ่าคนตายโดยเจตนา
แม้ผู้ต้องหาจะพยายามยืนยันว่าป้องกันตัวเอง
แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นคดีฆ่า
ด้วยอารมณ์และโกรธนำพาหายนะมาให้อีกคดี
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน